มีคนทิ้งกระต่ายเขาเลยเก็บกระต่ายมาเลี้ย
ก็เลยเปิดเป็นคาเฟ่กระต่ายซะเลย

ใครชอบกระต่ายไปได้คาเฟ่กระต่ายนะครับ

เปิดขึ้นมาเพื่อต้องการดูแลกระต่ายที่ถูกทอดทิ้งครับ

ร้านนี้ก็ตกแต่งสไตล์แบบมินิมอล

อบอุ่นมีมุมนั่งสบายชิว

วิ่งไปวิ่งมาให้เราได้เข้าไปเล่นกับมันแบบนี้
อยากกินก็เข้าไปมุมนั่งทานขนมกระโฟงกาแฟกันไป

เป็นเจ้าตัวกระจิ๋วหน่อยเป็น
อีกตัวหนึ่งคือเป็นเจ้าจิ๋วกระต่ายสายพันธุ์
ใหญ่กับตัวตัวเล็กตัวเล็กนะฮะเป็นสายพันธุ์ที่มันมีสายพันธุ์แบบตัว
ใหญ่ที่สุดในในโลกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมก็ลองไปเที่ยวกันได้นะครับ

รักกระต่ายมากเจ้าของชื่อว่าคุณสุชานัน

อยู่คอนโดอยู่คอนโดมันเลี้ยงอะไรไม่ได้

ยังไงดีผูกพันรักมันเข้า
อยากจะออกไปเที่ยวตามคาเฟ่กระต่าย
เพื่อจะได้เห็นชีวิตของกระต่ายตัวอื่น

เกิดไอเดียเลยอยากจะแบ่งเบาภาระ

หลายแห่งเขาก็มีคาเฟ่แต่มันไม่มีกระต่ายไง
เลยอยากจะดูแลแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย

แต่พอเศรษฐกิจไม่ดีโอ้ค่าเช่าแพงไม่ไหวฮะ

ที่บ้านเกิดตัวเองที่มรยองดีกว่า

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาเป็นครอบครัวอย่างที่บอก
ตอนนี้รายได้นอกจากการ

รายได้จากการขายบัตรเข้าชมกระต่ายด้วย

ในการที่เสียบัตรห้าสิบบาทแล้วก็เอาอาหาร
ไปให้กระต่ายด้วยแล้วก็ไปเล่นกับมัน

จากกระต่ายแล้วร้านนี้มีเครื่องดื่ม

รอรับลูกค้าอยู่นะครับใครเข้าไปดูกระต่ายก็ไปนั่งจิบอะไรกันได้
เป็นส่วนผสมของช็อกโกแลตกับน้ำแดงนะครับ
ราคาก็ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทแล้วแต่เมนูทานเล่นก็มีมากมาย

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลเพอำเภอเมืองระยอง
เปิดบริการอังคารถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เปิดสิบโมงถึงทุ่มครึ่งนะครับ
ก็ปิดวันจันทร์ใครสนใจชอบกระต่ายอยากไปนั่งบรรยากาศคาเฟ่กระต่าย
ก็ลองไปที่ระยองได้นะครับ ค่ะ